คตของฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งหลังก็จะคุมต่อเนื่องแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ยาวมาถึงอายุ ยี่สิบสาม
และชุดนี้ก็จะต่อยอดไปถึงทีมชาติชุดใหญ่
เพราะบางคนอายุสิบแปดสิบเก้าติดทีมชาติชุดใหญ่ได้แล้ว
ก็เป็นชุดที่สำคัญที่จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อด้วย
โดยเร็วเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราจะปั้นรอยูสิบหกอย่างที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอก

แต่ชุดนี้ถ้าใช้งานได้เลยมันก็ต่อยอดไปถึงการคัดบอลโลก

ดังนั้นการประชุมวันนี้ก็เลยมีการสรุปกัน
กับผลงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะเอเชียนเกมส์
ที่แน่นอนครับเราก็เล่นใช้ได้อยู่บ้าง
แต่ว่าโดยส่วนรวมนั้นไม่พอใจกับผลงาน
คือการเล่นอาจจะไม่ได้แย่
แต่ที่ทำไม่ได้ก็คือปิดสกอร์ไม่ได้

และสุดท้ายก็เลยต้องตกรอบไปนะครับ
นายกสมาคมบอกว่า ทางโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะนะครับ
ก็มานะครับพูดคุยก่อนหน้านี้แล้ว

ไม่ได้ทำงานต่อแต่ก็ยังมีสปริตเดินทาง

เพื่อมาพูดคุยถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ทีนี้ก็จะมีการเปิดรับหากุญสือคนใหม่
ซึ่งกุญสือคนใหม่ทางสมาคมก็บอกว่า
ไม่จำกัดว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ
ก็คือเป็นใครก็ได้ลองมาสมัครลองยื่นผลงานกันมาดูก่อนนะคะ

ก็จะประเมินจากการแข่งขันทวนาเมนต์ใหญ่ในปีหน้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
ก็บอกนะคะว่า ต่อจากนี้ไปจะขอพักการคุมทีมสักระยะหนึ่งก่อน
แล้วก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะที่จะนำข้อมูลของทีมชุดนี้ไปต่อยอด
สู่การเป้าหมายในการคัดเลือกโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ต่อ
ก็คือให้กับคนใหม่ที่จะเข้ามานะครับ
ส่วนกรณีของโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุล
ที่พ้นจากตำแหน่งประธานเทคนิค พลตรวจเอกสมยศ
ก็บอกนะครับว่าเป็นความต้องการของตัวโค้ชเฮงเอง
ที่ไม่มีเวลาในการมาดูแลทีมแบบเต็มตัว

หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญเลยครับ
คือการสร้างรากฐานพัฒนายาวชนให้ก้าวขึ้นมา

ซึ่งทำกับชนบุรีอยู่แล้ว
แล้วเห็นผลผลิตว่าชวนบุรีไม่ได้ใช้เงินถุงเงินถัง
การทำสโมสรแต่มีดาวรุ่งขึ้นมา
ระดับวงการมากมายนี่คือผลงานของทางโค้ชเห็งนะครับ
ทีนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็มีการย้ำนะคะว่าคนที่จะเข้ามารับ
และทำหน้าที่ประธานเทคนิคต่อจากนี้
ก็จะไม่มีการลงไปคุมทีมหรือว่าแทรกแซงโค้ชอย่างแน่นอนนะคะ
หน้าที่ของประธานเทคนิคก็คือจะคอยเก็บข้อมูล
แล้วก็นำสถิติของนักฟุตบอลทุกคน
เพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดสู่การแข่งขันทวนาเมนต์ต่อไป
เริ่มจะปรับโครงสร้างนะครับให้ ตรงกับระบบสากลมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมว่าถ้าลองผิดลองถูกแล้วมันไม่ดีเนี่ย
คือเปลี่ยนไม่ใช่ปัญหาแต่ต้องรู้ว่าเปลี่ยนเพราะอะไร
ดังนั้นเชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะเดิน
ถูกทางไปเรื่อยสำหรับการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอล